ทีนี้จากเด็กจากผู้ใหญ่แล้วมันต้องเล่าเรื่องสัตว์
เออสัตว์เลี้ยงน่ารักที่หลายคนชอบเลี้ยงกันอยู่ที่บ้าน
ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาก็ตามหรือน้องแมวก็เยอะ

เออแต่แมวตัวนี้ไม่น่าเลี้ยง
น่าจะพาไปฉีด วัคซีน ก่อน แมวหรือแมง หวี่คะน่ารำคาญมาก งั้นไปที่นี่คุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นคาเฟ่แมว ที่รวมเอาน้องแมวลา อืม
สายพันธุ์พร้อมทั้งมีเครื่องดื่มของหวานมาให้ทานกันแบบจุใจเลยจ้า
วัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู โอ้ยคุณคะ

เสียงแมวอะไรมันโหยหวนขนาดนั้น

แมวหลายสายพันธุ์จะร้องเมียวแบบนี้แหละเต็มร้านไปหมดเลย
เขาก็เลยเรียกที่นี่ว่าเป็นคาเฟ่แมว

แมวเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ
ร้านนี้นะอยู่ที่ตำบลลานดอกไม้ตกอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
คุณดูบรรยากาศการตกแต่งร้านเขาเนี่ยโอ้มาแนวแบบอาร์ตอาร์ตนะแนว
น่ารักมุ้งมิ้ง
มีเมนูมากมายให้เลือกทั้งขนมหวานเครื่องดื่มอร่อยนะคะคุณผู้ชม
และที่สำคัญค่ะมีน้องแมวนี่แหละไว้เป็นเพื่อนเล่นให้กับคุณผู้ชมคนที่
แมวด้วย เข้าไปในร้านค่ะนี่ เลยจะมี บรรยากาศที่เรียก ได้ว่าแบบ ชิลๆเหมือน ครับ ค่ะ โอ๊ยน่ารักจังเลย
อยู่บ้าน แล้วก็จะได้เจอกองทัพน้องแมวเหมียวที่คอยต้อนรับอยู่
แต่ละสายพันธุ์เนี่ยผมก็ไม่รู้นะคือผมบอกตรงผมไม่ใช่ธาตุแมวคือก็รู้จัก
รู้จักแมวไม่กี่สายพันธุ์หรอกไอ้แมวไทยแมวเปอร์เซียอะไรพวกนี้แต่บางแมวที่ไม่ค่อยได้เห็นเนี่ย
มันก็มีชื่อสายพันธุ์มันถูกไหม ถูกต้องมันก็จะมีความแตกต่างของมัน
คนรักแมวเนี่ยดูออกแน่นอนนั่นจะเป็นแมวไทยเนอะแล้วแมวไทยก็จะมีอุ้ยมีมิเชียนมาศ
มีเยอะ มีเยอะมากค่ะ เยอะแยะมากมายเลย จริงนะฮะ
ใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็จะไปเล่นไปป้อนอาหารไปนวลเนียเขาเกียวกันไปค่ะ
แต่ถ้าใครที่เป็นสายโซเชียลก็อาจจะแบบถ่ายรูปเซลฟี่กันนิดนึง
อัพเฟซบงเฟซบุ๊กก็ว่ากันไปนะล้วนแล้วแต่เป็นความสุขที่
คุณพี่อัญชาลีคงขำเจ้าของร้านเขาบอกว่าอยากจะมอบสิ่งนี้ให้กับทุกคน
เฉพาะคนที่รักแมวเพราะส่วนตัวพี่อัญชาลีก็เป็นคนรักแมวเหมือนกัน
ก็คิดคิดไงเออเราจะทำอะไรในสิ่งที่เรารักนะก็เลยเปิดร้านกาแฟนี้ขึ้นมา
รวมพลคนรักน้องเหมียวเอาไว้ซะเลย ให้มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ จ้ะ
แต่ช้าก่อนคุณผู้ชมเขามีกติกานิดนึงคือ ห้ามนำน้องเหมียวของตัวเองมาด้วย คือ
คือแมวของตัวเองถ้าเอามาไม่ได้นะ
เดี๋ยวเขาอาจจะ คุยกัน มันจะแยกคือแมวอะมันจะติดที่คุณเวลามันเห็นตัวอื่นมามันจะ จริง
อ๋ออาจจะห่วงที่ ใช่ถามดิฉันสิดิฉันเคยเป็นแมว
เคยเลี้ยงแมว เออ ฉันเคยเลี้ยงแมว ค่ะ เออถูกต้องเลยนะคะตามตามที่น้องใบตอง
เพราะว่าแมวเนี่ยมันอาจจะทะเลาะกันมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องที่ทางอะไรอย่างนี้
ก็เลยเอาเป็นว่าเอาน้องแมวตัวเองเก็บไว้ที่บ้าน
แล้วมาดูน้องแมวคนอื่นนะจ๊ะที่คาเฟ่แมวแห่งนี้
น่ารักอะมีหลายสายพันธุ์นะ มีเปอร์เซียมีอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้อง
เยอะมากเลย อะ ป้อน อาหาร แมวไปอย่าลืมป้อนตัวเองเพราะว่า เมนูอาหารเขาก็เยอะ เออ เออ อืม
ขนมของหวานมากมายสารพัดคุณผู้ชม
ใครจะไปดูเวลาให้ดีนะจ๊ะ เวลาทานก็ทานดีนะ
ไม่ใช่ป้อนแมวปั๊บดูดน้ำให้แมวดูดน้ำตัวเองกินอาหารแมว
ดูดไปดูดมาสับสน ต้องตั้งสติเวลาไป
ถ้าจะไปคุณผู้ชมค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
พี่กัดร้านเนี่ยเดี๋ยวบอกให้ชัดนะอยู่ตรงข้ามกับศิลาแรงคอฟฟี่
ติดกับถนนสายเอเชียกำแพงเพชรตากนะคะคุณผู้ชม